เอาละครับพูดถึงเรื่องของระบบโครงสร้างนะครับของทีมชาติไทย

ก็ถือว่าเป็นเล่มแรกที่ทำมาแล้วมีความชัดเจนมากนะครับ
เพราะว่าล็อตแรกออกมาเนี่ยสี่เล่มนะครับ

โค้ชเฮงก็เคยเล่นฟุตบอลอยู่กับทั้งเยอรมนีนะครับแล้วก็ญี่ปุ่น
และที่สำคัญเนี่ยเขาเคยไปอบรมโค้ชหลายประเทศนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็หยิบความรู้จากที่ต่างมารวมกันบวกกับประสบการณ์ของตัวเองนะครับ
เขียนออกมาอันนี้แหละคือหลักสูตรที่เป็นรูปธรรมที่สมาคมชุดนี้ได้ดำเนินการ
ก็หลายเรื่องสำหรับสี่เล่มสี่พาร์ทที่ออกมานะครับในการฝึกสอนในหลายรูปแบบ

ก็ถือว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ฝึกสอน
แล้วก็ทีมชาติเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะมีบริษัทต่างชาติเนี่ยมาให้การดูแลครับ
พูดถึงนะครับเรื่องนี้นะครับลองดูกันหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับ
ไปเลยครับดูพูดถึงความเคลื่อนไหวนะครับที่เราจะต้องคุยกัน
ก็คือว่าบริษัทต่างชาตินะครับที่อาจจะเข้ามา ดูแลนะครับ
ตอนนี้มีจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับที่สมาคมฟุตบอลนั้นมองเอาไว้อยู่
ซึ่งเราก็มีวิธีการในการดูแลอยู่นะครับ
ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าธรรมชาติเนี่ยของเขาเป็นอย่างไรที่
ก็มี โครงสร้างของกวางโจวเอเวอร์แกนนะครับที่ทางนายกสมาคมฟุตบอล พลตำรวจเอกสมยศเนี่ยบอกเอาไว้ และก็อีกหนึ่งที่ก็คือทางญี่ปุ่นนะครับ
ที่เขาเสนอตัวเข้ามาอยากจะดูแลเราแต่หนึ่งที่ที่เขาอยากจะไปดูงานเนี่ยล่าสุดเดี๋ยวนายกจะบินไปดูเองนะครับก็คือสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงกันว่าบริษัทที่เสนอตัวเข้ามาเนี่ยมีใครกันบ้างครับ ถ้าเราจะเดินป่าหรือจะเข้าไปใน
ลึกเนี่ยเราควรจะไปกับนายพรานที่ มีความรู้ความชำนาญเส้นทาง
หรือเคยใช้เส้นทางนั้นในการเดินทางมาแล้ว
เพราะการเดินทางนั้นจะปลอดภัย
และไปสู่เป้าหมายโดยใช้เวลาระยะเวลาอันสั้น
แล้วก็จะทำไม่ให้เราหลงทาง
และถ้าหากการเดินทางนั้นเนี่ย
เราพาในพรานท่านอื่นๆซึ่ง ไม่มีความรู้
หรือไม่มีความชำนาญในเส้นทางนั้นด้วย

เราจะมีนายพรานที่มีความรู้ความชำนาญเส้นทางอีกหลายคน

เป็นหน่วยงานที่ฝึกสอนกีฬาครบวงจรครับ

โดยมีเป้าหมายเป็นศูนย์พัฒนายาวชนอันดับหนึ่งของโลกให้ได้
ซึ่งก็ผ่านการฝึกของที่นี่มานะครับ
เดลรูปแบบของบริษัทหรือว่าองค์กร
ก็จะเข้ามาดูแลภาพรวมของทีมชาติไทย

ส่วนอีกหนึ่งที่ก็คือซ็อกน่านะครับที่เคยดูแลจัดการสโมสรเรอัลมาดริด
ปัจจุบันบริษัทดังกล่าวเจาะกลุ่มตลาดประเทศจีน
แล้วก็ไปดูโครงสร้างที่ผมบอกก็คือสโมสรกวางโจเวอร์แกรนนะครับ
ประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์สโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ส่วนโมเดลการบริหารฟุตบอลไทยในอนาคตนะครับก็จะมีโครงสร้างที่คาดการณ์คล้ายๆแบบนี้แหละครับคือ
บริษัทที่สมาคมจ้างเข้ามานะครับจะวางรากฐานการพัฒนาทีมชาติไทยทั้งระบบ
รวมถึงรูปแบบการฝึกและเทคนิคต่างให้เป็นไปในทางเดียวกัน
ซึ่งทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลครับมีหน้าที่สนับสนุนทีม
เช่นการกำหนดทวนาเมนต์ที่จะแข่งขันกำหนดงบประมาณ
กำหนดสัญญาการทำทีมของโค้ชในแต่ละชุด
ส่วนทีมชาติในแต่ละชุดนั้นต้องเฟ้นหาผู้เล่นที่เหมาะสมกับทีม
และจะดำเนินการตามกรอบที่บริษัทสมาคมนั้นจ้างเข้ามานั่นเอง
ปิดท้ายกันหน่อยนะครับฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ชิงแชมป์เอเชียในรอบคันเลือกกลุ่มสี่นะครับนัดที่สอง
ที่พม่าเป็นเจ้าภาพทีมไทยชนะปาเลสไตน์ เก้าศูนย์ นะครับ
จากการยิงของกัญญนัทเชษฐบุตรคนเดียวสี่ลูก
จิราพรมงคลดีกัปตันทีมสองประตู
แล้วก็นัทธวดีปล่ำหน้าสองประตู
รวมถึงกุลสตรีใจทนอีกหนึ่งประตู
อีกคู่พม่าเจ้าภาพชนะคีร์กิสถาน สี่ศูนย์ นัดสุดท้ายนะครับ
ไทยจะตัดสินแชมป์กลุ่มกับพม่า

เพราะว่าเอาแชมป์กลุ่มเข้าทีมเดียว

ก็จะได้แปดทีมสุดท้ายในการชิงแชมป์เอเชียครับ